ที่สนับสนุนพักก้าวไกลชอบคุณพิธา

อยากจะให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
มีสองความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นกับข่าวนี้นะ

พิธาเปิดทางเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
เป็นการส่งสัญญาณเป็นครั้งแรกคุณผู้ชม ครับ ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะครับไปใจสู้ก่อน
พิธาบอกว่าให้ช่วยกันก่อนสองสมรภูมินี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ
ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา
เสียง โดยเฉพาะสวสิบสามท่าน
ที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์

แต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จ

ตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้
แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับ
เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไป
โดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน
ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้

ที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิ
เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ

ทุกคนครับ ก่อนอื่น ตอนนี้ยังบางคนบอกว่ายังสู้อยู่นะกับสองสมรภูมิ
คุณพิธาบอกสองสมรภูมิคืออะไรคุณผู้ชมครับ
พักเก้าไกลวางแผนต่อสู้ในสองสมรภูมิรบ
สมรภูมิแรกคือสมรภูมิในรัฐสภา สิบเก้า กรกฎาคมนี้
จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองใช่ไหม

คือการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อย
เพื่อจะตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีซะ

จะเป็นการแก้เกมที่สวปิดสวิตช์ตัวเองใช่ไหม
งดออกเสียงใช่ไหมในการโหวตครั้งที่ผ่านมา

ท่ามกลางการวิเคราะห์จากคนที่
เคยยื่นเคย แก้เคย ทำ ค่ะ อา
ว่ามันยาก

นายพิธาบอกว่าทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะ

ก้าว ไกลแ ล้วก็คุณพิ ธาเขา ให้ร่วมต่อสู้ด้วย การส่ง สาร ไม่มี วันชนะได้ หากเราไม่สามารถ เปลี่ยนใจ สว ให้ยืน
ส่งสารถึงสวทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ทุกคนนึกออก
จะทำยังไงให้ส่งเสียงของท่านให้สวเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้
โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออก
ย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์
ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชน
หรือโหวตยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว
เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ
ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสอง
คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรค
ทั้งสองสมรภูมิที่คุณพิธาก็พูดถึงนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
ก็จะเห็นได้ว่า สว มีส่วนสำคัญมากๆ มีส่วนมากนะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องโหวตนายกที่ไม่รู้ว่าจะได้โหวตจริงหรือเปล่า
เพราะสวก็อาจจะค้านก็ได้บอกก็รอบแรกไม่ผ่าน
รวมไปถึงการแก้มาตรา สองเจ็ดสอง ด้วย
ใจสู้ไปแล้วใช่ไหมดอม ต่อไปใจจะเสียนะ อืม
คุณผู้ชมครับนี่คือการนะครับ การให้ส่งสัญญาณครั้งแรก
คือคุณพิธาบอกว่า หลังจากพ่ายแพ้ในครั้งแรก
ถ้าครั้งสองยังไม่สำเร็จอีกจะเปิดทางให้พักอันดับสอง
คือเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลครับ

นายพิธาครับย้ำบอกว่าผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกลทุกคน
พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยครับ
ซึ่งพักเพื่อไทยมีแคนดิเดตใครบ้างนะครับ
คุณแพทองทานชินวัฒน์นะครับ
ซึ่งตอนนี้ท่านก็ยังไม่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่หรอก
จะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินครับ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเขา
เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายพิธาหลังจากแถลงการสำคัญไปแล้ว

ใครยังไถทวิตเตอร์ไถสื่อออนไลน์ดูอยู่หรือเปล่านะครับ
หรือว่าไอจียังเล่นอยู่หรือเปล่า คุณปิยบุตรนี่
อยู่กับคุณปิยบุตรที่ร้านอาหารอะไรนะ
เป็นร้านที่อยู่สาธรณ์ซอยสิบสองใช่ไหม
เขาบอกร้านนี้วายวายขึ้นชื่อนะครับ
แล้วมีการแท็กไอจีคุณอุ้งอิงด้วยนะนะ
ส่วนอีกสตอรี่ไอจีหนึ่งครับคุณพิธาถ่ายคู่กับเสื้อ
เสื้อที่มีคนมามอบให้เป็นเสื้อยืดสีดำ

โฮปความหวังนะครับยังมีความหวังอยู่
คือคุณพิธาระบุข้อความบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
ไม่มีความกลัวมีแต่ความหวัง
แล้วใส่เพลงประกอบมีเสียงไหมได้ได้เอาเสียงในไอจีมาไหม

และการส่งสัญญาณครั้งแรกส่งสัญญาณครั้งแรกว่า
ถ้าไม่ผ่านอีกพร้อมเปิดทางเพื่อไทย
ครับ ถ้าเกิดว่าก้าวไกลส่งสัญญาณมาขนาดนี้
เผือกร้อนตอนนี้มาตกอยู่ในมือของเพื่อไทยแล้วนะ
แล้วยังไงแคนดิเดตฝั่งเพื่อไทย
ชื่อของคุณเศรษฐาที่ปรากฏออกมาในข่าวเนี่ย ยังไงกันคะ
เราต้องไปถามนะคนที่อยู่ด้านบนของดอมน่ะคือเจ้าตัวเอง
จะรู้ดีที่สุดเลยสุดท้ายแล้วคุณเศรษฐาใช่ไหม
นี่ทีมข่าวนะ คุยกับคุณเศรษฐาเลย อ่า
แล้วอยากฟังจากปากอยากยืนยันแบบชัดๆคุณต่ายสิริวัลไปถามมา
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคุณเศรษฐาเองเนี่ยนะยืนยันค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง

คือคุณเศรษฐายังยืนยันเหมือนเดิมว่าอะไรรู้ไหม
การตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นของพรรคอันดับหนึ่ง

ส่วนเพื่อไทยยึดถือเจตนารมณ์
แล้วก็หลักการประชาธิปไตยยังสนับสนุน
คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจนสุดมือ

ไม่ไงก็คือคุณพิธาเขาพูดกับคุณเศรษฐาพูด
มันคนละบริบทกัน
คือคุณเศรษฐาก็ยังสนับสนุนเต็มที่ถึงสิบเก้าไง
แต่ว่าคือคุณพิธาก็พูดไปในอนาคตแล้วไง

ข่าวที่ออกมาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ใครต้นคิดให้ข่าวนี้นะ
เพราะว่าในเพื่อไทยเองผู้บริหารยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลย

เขาจะเปิดทางให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลนะ

สิ่งที่คุณพิธาแถลงข่าวผ่านคลิปน่ะ
มันเป็นเรื่องจริงที่คณะเจรจาทั้งแปดพรรคจะต้องหารือกัน
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ได้คำตอบออกมาเพราะ

แต่สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด
ตัวผมอะหลายๆคนก็มองว่ามีส่วนได้ส่วนเสียไง
ผมก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นนอกเหนือจากนี้ละกัน
อันนี้คือสิ่งที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ ครับ
ดูฝั่งคนเคยหนุนคนเคยเชียร์
คนเคยทำงานกับเพื่อไทยมาก่อนบ้างไหมล่ะ
คุณจตุพรคุณจตุพรพรมพันธ์ค่ะ
วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนมีการไลฟ์
เป็นการเตือนสติเพื่อไทยนะ
ว่าต้องยึดมั่นต่อคำสัญญาประชาคม
ไม่ข้ามคั่วไม่สลับข้างไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่าไปข้ามขั้วสลับข้างไปจับมือปั๊บเนี่ย

เพราะว่าคนจะไม่ทนต่อการตระบัดสัตว์
แล้วก็จะออกมาชุมนุมจะลงถนนเลยแหละ
บ้านเมืองอาจจะกลายเป็นวิกฤตใหญ่ทันที
อันนี้คือใน มุมมอง ของคุณจตุพร นะคะซีรีส์นะครับยินดีฟรีแลนซ์

อีกคนเพิ่ง มาที่ ไทยรัฐมา ให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้า วัยรุ่นไปติดคุกเรื่องอะไรบ้าง
น้ำแข็งออกจากข่าวเที่ยงมาเดินสวนกับ ผู้พันปุ่น อ๋อ
นาวากาตรีสิทธาธิวารีนะคะ
คือมีการรีทวิตโพสต์ของตัวเองนะ

คือข้อความเอาที่รีทวิตก่อนละกัน
รีทวิตเมื่อ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมหลังเลือกตั้งได้ สิบ วันนะนะ
ข้อความว่าอีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
คือเป็นเพลงแหละ เพลงของคุณธเนศวรากุลนุเคราะห์
ใช่อีกหน่อยเธอคงเข้าใจว่าอะไรสำคัญไปกว่าแค่รักกัน

อีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ

ไม่รู้ว่าที่โพสต์เนี่ยใกล้จะถึงวันนั้นหรือยัง
แต่สิ่งที่เขียนแคปชั่นเพิ่มเติม
พี่เบิร์ตผู้พันปุ่นเขาเขียนเอาไว้ว่า
รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง

แต่ต่อมานะช่วยกันคิดช่วยกันแปลความค่ะ
รู้เขาเราแกล้งไม่รู้
คือเอาชัยชนะของประชาชนใส่พานมอบให้เผด็จการ
ที่นั่งตีขิมรอโดยที่ไม่ต้องออกรบ

พี่เคยพูดลักษณะนี้ไว้แล้วจำได้ไหม
ตอนเลือกตั้งมาสักแป๊บนึงพี่บอกว่า

มีคนตีขิมอยู่บนภูเรื่องนี้
แต่น้ำแข็งถ้าเรื่องเพลงพี่ถนัด
อีกหน่อยเธอคงเข้าใจเนี่ยท่อนสุดท้ายมันบอกว่า
จะรู้และเข้าใจที่เรา จากกัน อืม
หมายถึงใครก็ไม่รู้จักกัน

อีกหน่อยเธอคงเข้าใจไป search YouTube ฟังดูฮะ ค่ะ
ฟังแล้วใจสู้หรือใจเสียบ้างก็ไม่รู้

เปลี่ยนไปแปลกไป แล้ว แล้วไม่คิดว่าจะจะพูดเร็วขนาดนี้ นะครับ เออ จริง ใช่ ใช่
คือ ฟังแล้ว ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าป๊าเสรีจะพูดแบบนี้ โอ้ โห
คุณผู้ชมลองฟังด้วยหูตนเอง
แล้วตีความหน่อยว่าท่านจะสื่อถึงอะไร
วันที่ สิบเก้า นี้ก็คงจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมก็หนักใจแทนนะครับ หนักใจแทนกัน
นะครับนี่สมมุติว่าผ่านก็คือผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่าน
คุณพิธาจะสู้ต่อไปไหม
ถ้าสู้ต่อผมก็คิดว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังหนุนนะครับ

แต่ถ้า ไม่มีโอกาสจริง
จริงแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่จะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ฉะนั้นเมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
ยังไงก็ต้องเอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับ
ทางสวจะเห็นยังไง สส อีกฝั่งจะเห็นยังไง
ถ้าโหวตให้เพื่อไทยมันก็จบ

ยังมีก้าวไกลร่วมอยู่ผมไม่เอาด้วย
มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ
ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้
ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ
ออกมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับ

ถ้าเป็นคำพูดที่มาจากสว หรือว่าสสของพรรคฝั่งตรงข้าม
หรือนักวิเคราะห์ทางการเมืองจะไม่แปลกใจเท่าไหร่
แต่นี่มาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

คือท่านคงมองเห็นแล้วว่า ตัน ตันที่คุณพิธานี่แหละ
ฉะนั้นถ้าจะเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยร่วมกันไป
มันก็ต้องเกิดความเปลี่ยนแปลง
ก็มันต้องไปดูสเต็ปต่อไปไงว่า
ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยมาขึ้น
แล้วถ้ายังมีสมการก้าวไกลอยู่ด้วยนะ

ผมฟันทงวันนี้เลยว่าสวไม่เอา
สวไม่เอาต่อให้เสนอชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าในกลุ่มกวนการจัดตั้งรัฐบาลมีก้าวไกลนะ

แล้วคุณเสรีพิสุทธิ์ท่านก็บอกนะว่าเนี่ย

ก็ต้องให้เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลครับ
แล้วก็มีท่อนหลังคุณผู้ชมได้ฟังใช่ไหม
ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องเสียสละออกไปเป็นฝ่ายค้าน

แล้วก็เชิญพักอื่นมาร่วมด้วยเสียงรวม

อ่า แล้วก้าวไกลต่อให้ไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่ก็ต้องยกมือสนับสนุนเพื่อไทยนะ

จะได้ตอบแทนซึ่งกันและกันไม่มีอะไรเสียหายไง นะถ้าพรรคก้าวไกลยอมเสียสละนะครับ นะเสียสละเสียสละอย่างนี้นะ เสียสละยอมเป็นฝ่าย
ค้านแต่ว่าก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยด้วย ใช่ไหมมาถึงจะผ่านใช่ไหมฮะ นะมันก็ต้องคนเราก็ต้องเอาใจ กันไว้

ถ้าเลือกใครไม่ได้ก็เลือกเสรีพิสุทธิ์
คนนอกหมดเรื่อง ใช่ไหม กฎหมายเปิดนะมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองนะให้โอกาสเลือก

ชื่อลองผู้สื่อข่าวลองลองเสนอดู
จะเป็นให้ดูนะ ฮือกันเต็มห้องเลย ฮือเลย นายกคนนอกเดี๋ยวท่านจะเป็นให้ท่านบอกนะ

คุณผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นยังไงมาบอกกันหน่อย
รู้สึกว่า ป๊าเสรีพิสุทธิ์ท่านเปลี่ยนไปหรือท่านมองตามความเป็นจริง
ประเด็นนี้ครับนักข่าวก็ไปถามเลขาธิการพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าอย่าเพิ่งตีความไปที่ฟังป๊าเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
อย่าไปตีความว่าพักร่วมแตกแถวแล้ว
และคิดว่าในแปดพรรคคงต้องพูดคุยกันเรื่อยๆแหละแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ
อาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นได้จริง
คุณชัยธวัฒน์ยังมองว่าทุกข้อเสนอและทุกความเห็น นำมาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาครับ
อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ครับพรรคก้าวไกลก็มีการประชุมสสของพรรคเพื่อหารือ

รวมไปถึงแนวทางในการผลักดันเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกอีกรอบหนึ่ง
และพูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองปัจจุบันอีกด้วย
วันนี้วันอาทิตย์ สิบเก้ากรกฎาคมวัน พุธใช่ไหม อืม ค่ะ

ซึ่งก็จะมีการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญด้วย
อย่าลืมเรื่องนี้ ค่ะ
อย่าเพิ่งใจเสียกันซะหมดนะครับ
ก็การเมืองต้องดูกันไปข้างหน้า